มาดูกันหน่อยมาส่องกันหน่อยละกัน
พรุ่งนี้รวยจ้ะพรุ่งนี้รวย
ข่าวที่จะอ่านต่อไปนี้ใครตาดีได้ตาร้ายเสีย
ส่วนจะดีมากหรือว่าดีน้อยร้ายมากหรือว่าร้ายน้อยเสียมากเสียน้อย

มาดูกันหน่อยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูจอมปลวก
ที่มันขึ้นอยู่หลังหลักกิโลอะ แล้วคนเขาก็ ครับ
ไปดูไปตรวจสอบนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
เดี๋ยวลองส่องดูหน่อยนี่เลยคุณผู้ชม

ก็ไม่รู้แหละ บน บนสิบสองล่างสิบห้าเกี่ยวไหม

พี่ทิเป้ทำไมมีเลขเยอะสี่สี่อะไรเมื่อกี้อีก

เป็นหลักกิโลเมตรที่สิบสองบนถนนสายห้วยไผ่น้ำผู้ที่หมู่เก้า
ชาวบ้านเขาไปกันเยอะแบบนี้ปากต่อปากไงคุณผู้ชม
เคยมีคนมาแล้วก็ถูกรางวัลไปแล้วสองงวด

แล้วดูสิคะผ้าหลากสีเอ่ยพวงมาลัยเอ่ยเครื่องดื่มน้ำแดง
เอาไปผูกไว้รอบหลักกิโล

คือคุณพี่สุริยันขันชารีเป็นเจ้าของไร่ข้าวโพดฮอกไกโด
เขาก็บอกว่าเนี่ยขับผ่านมาจนถึงตรงนี้

ทีนี้ก็เห็นว่าจอมปลวกมันขึ้นเกาะอยู่บริเวณหลักกิโล

ก็เลยยกมือไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็นำเลขที่หลักกิโลเขียนไว้เนี่ย
คือสิบห้าไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัลด้วยนะคะ
ก็เลยเอาผ้าสามสีมาผูกรับขวัญ
คือเหมือนกับว่าเป็นคนเริ่มเริ่มปลูกก่อน

ทีนี้งวดต่อมาก็ถูกรางวัลอีกเหมือนกันนะคะ
คราวนี้ก็เลยแวะมาขอโชคขอลาบอีกนะคะ

แล้วถ้าเกิดว่าถูกรางวัลก็จะนำหัวหมูนำเป็ดไก่
นำสุรานำผลไม้มาเส้นไหว้ต่อไปด้วยนะคะ

ได้ลุ้นได้เพ่งแล้วครับผมก็เห็นเลขเด็ดนะครับ

ไปต่อที่วัดสังขจายเถนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ
มีกลุ่มชาวบ้านพากันไปไหว้ขอพร
พระสังกระจายองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ซึ่งมีขนาดหน้าตักเก้าเมตรเก้านิ้วนะครับ
และมีความสูง๑๐เมตรเก้านิ้ว
โดยพระสังกระจายถือเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภอีกด้วยครับ
ด้านพระครูสิริกิติคุณเจ้าวาดวัดสังขจายเถนก็บอกว่า
มีชาวบ้านมาไหว้ขอโชคขอลาบกันอย่างไม่ขาดสายแล้วครับ
และที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านถูกรางวัลหลายงวดติดต่อกัน

และอยากให้ทุกคนประกอบสัมมาอาชีพด้วยนะครับ
สุจริตขยันซื่อสัตย์คิดดีพูดดีทำดีนะครับ ครับ

กลุ่มชาวบ้านพากันไปไหว้ขอพร
เจดีวัดป่าลานคำตำบลแม่ตำอำเภอเมือง

ซึ่งเจดีแห่งนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก

ก็มีฝูงพึ่งหลวงเข้ามายึดไว้สร้างรัง
รอบองค์เจดีจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
นายเกษมหานล้อมประธานชุมชนบ้านแม่ตำป่าลานคำ

คณะสงฆ์และชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจ

ซึ่งมีขนาดความกว้างประมาณสิบเมตร

เป็นเจดีทรงระคังคว่ำโดดเด่นสง่างาม
ส่วนฝูงพึ่งหลวงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้

ก็มีแบบนี้มานานนับสิบปีแล้ว
แล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันไปตลอดทั้งปีนะครับ
แต่เขาจะไม่หนีไปไหนนะครับ

แต่ก็มีพึ่งหลวงรุ่นใหม่เข้ามาอีกนะครับ
จึงมีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบขอพร

และมักจะประสบความสำเร็จได้ดังใจหมายนะครับ

มีชาวบ้านเขาไปไหว้ขอโชคขอลาบ
จากต้นตานเก่าแก่อายุ
เอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบสาม ปี

ปีปลูกเอาไว้ข้างวิหาร
โดยต้นตาลต้นนี้มีขนาดสองคนโอบค่ะ
สูงประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร
แล้วก็ผูกไว้ด้วยผ้าเจ็ดสี
ล้อมรอบด้วยการก่ออิดเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ
ป้องกันไงไม่ให้ชาวบ้านขยบเข้าไปใกล้มากเกินไป
แต่แหมดูวงรอบของอิดมันก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่

ชาวบ้านเขาก็ยังเข้าไปใกล้ต้นไม้นะ

คือเขากลัวไงว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้เกินเนี่ย
ผลตาลมันจะร่วงหล่นลงมา
แล้วก็อาจจะได้รับบาดเจ็บอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามปราชชาวบ้านแห่งหมู่บ้านล้า
ก็คือพ่อหนานอภิชาติศรีคำอายุ หกสิบแปด ปีเนี่ยนะคะ

บอกว่าไปพบจารึกบันทึกเป็นภาษาล้านนานะ
ระบุเอาไว้เลยว่าวัดล้าแห่งนี้เนี่ยค่ะ
ชื่อเดิมก็คือวัดจำปา
แล้วก็ต้นตานต้นนี้ปลูกขึ้นพร้อมกันกับการสร้างวัดเลยนะ
แล้วก็สร้างพระพุทธรูปไม้ซ้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์

คือเกิดพร้อมกับวัดเกิดพร้อมกับพระพุทธรูป

แล้วดูสิแต่ละวันชาวบ้านก็จะไปกราบไหว้

สาธุเพ่งแล้วเพ่งอีกนะครับ